มาคู่นี้คู่นี้ก็ลุ้นลุ้นให้เขาแต่งงานกันค่ะ

อย่างที่ทราบกันนะคะคู่นี้เขาก็อ้อนกันเหมือนกันนะ

น้องใหม่ดาวิกาเขาเห็นดาวิกาเนี่ยเขาเห็นพี่เต๋อเป็นคนเขียนบทใช่ไหมคะ
อนบอกว่าพี่เต๋อค่ะเขียนบทให้หนูหน่อย

คุณผู้ชมค่ะอย่างที่เราเคยรายงานข่าวไปนะคะ
ว่าน้องใหม่เนี่ยอ้อนแล้วก็อ้อนอีกนะคะ
ว่าพี่เต๋อเห็นแบบเขียนหนังดังมาหลายเรื่อง

ล่าสุดนะคะเราก็มีโอกาสได้เจอกับหนุ่มเต๋อนะคะ
ก็เลยขอถามหน่อยนะคะว่าเจอลูกตื้อแบบนี้ค่ะ

พอมีลุ้นไหมว่าจะได้ชมบทบาท
จากปลายปากกาของพี่เต๋อเนี่ยค่ะ

กำลังหา
หาอยู่ว่าเราควรจะเขียนอะไรดีที่เหมาะกับเขา
แล้วก็ทำให้เขาได้แสดงศักยภาพให้เต็มที่

เขาผมว่าเขามีความสามารถที่เล่นได้หลายบทมากนะ

หนึ่งคือแบบคนไม่เคยเห็นน่าสนใจมากๆ
แล้วก็สองก็คือเขาเล่นแล้วแบบเหมือนแสดงศักยภาพออกมาแบบ

ต้องดูก่อนครับว่าบทเป็นยังไงต้องดูก่อนครับ
ไม่ใช่ว่าดันทุลัง ยัดตัวเองเข้าไปเล่นอะไรอย่างนี้ก็อาจจะ

ถ้าดาวิกาเป็นนางเอกก็ฉันทวิทย์ก็ต้องพระเอกละมั้ง